คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เวลาจัดงานคอนเสิร์ตหรืองานประจำปีเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้ความสุขแก่ชาวบ้านแก่ประชาชน
ใช่เป็นความสนุกสนานเป็นความรื่นเริง
แต่ทีนี้จัดคอนเสิร์ตทีไรวัยรุ่นรวมตัวกันเยอะนะ

พี่เสกโลโซต้องบอกมาจากเวที
ไม่งั้นมันจะเล่นต่อไม่ได้นะน้อง
ขอให้มือกลองพี่ตีอย่างเดียวได้ไหม ใช่
น้องอย่าเพิ่งตีกันข้างล่างเลยนะฮะ

ที่คุณเสกโลโซกำลังอยู่บนเวทีนะครับ
อย่าตีกันครับพี่น้องครับไม่ตีกันครับ

แต่ก่อนหน้าจะขอมือนะครับ

อย่าตีกันค่ะพี่น้องไม่ตีกันค่ะ
เสียงของคุณเสกโลโซพูดผ่านไมค์
ระงับเหตุที่เกิดขึ้นด้านล่างนี้นะครับ
เพราะว่าเกิดขึ้นกลางงานคอนเสิร์ต
ขณะที่คุณเสกเริ่มทำการแสดงร้องเพลง

กลุ่มวัยรุ่นด้านหน้าเวทีก็เริ่มแล้วฮะคุณ

ปลาขวดน้ำปลาเก้าอี้โยนใส่กันไปมานะครับ
จนทำให้คอนเสิร์ตต้องหยุดลงชั่วคราว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจ
กับคนที่เขาอยากมาดูคอนเสิร์ตอย่างมีความสุข
เขาตั้งใจเขาซื้อบัตรเข้ามาดูคอนเสิร์ต
ไม่ได้มาอยากดูพวกคุณตีกันนะฮะ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวได้ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ

ก็คืองานกาชาติและของดีจังหวัดมุกดาหาร
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบห้า มกราคม
จัดขึ้นที่หน้าสารากลางจังหวัดมุกดาหาร
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีนะคุณนะ
ที่ผ่านมาก็มีคอนเสิร์ตมาตลอดทุกคืนนะครับ
แต่ก็ไม่มีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
ทีมข่าวไปจ่อไมค์สอบถามพ่อค้าแม่ค้าในงาน

แต่กลุ่มวัยรุ่นก็ไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาห้ามนะครับ
โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรรุนแรง
ต่อยกันแต่ไม่มีการฆ่าแกล้งกันนะฮะ

ปีนี้จริงแล้วทางตำรวจวางกำลังเพิ่มขึ้นจากเดิม
เพื่อป้องกันเหตุร้ายอาจกรรมต่าง
โดยเฉพาะการทะเลาะวิวาสของกลุ่มวัยรุ่น

เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แม้ว่าบางครั้งเจ้าหน้าที่จะล้มลุกคุกคลาน

แต่ใช้เวลาเพียงห้านาที
ก็สามารถระงับเหตุได้ทั้งหมด
ร้านค้าสามารถเปิดได้ตามปกติ

จังหวัดมุกดาหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ

และการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับ
ตลอดจนเพื่อเป็นการหารายได้
ให้กับเหล่ากาชาติจังหวัดมุกดาหาร
ไว้เป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือชาวมุกดาหาร

ไปดูคอนเสิร์ตอย่าไปตีกันนะครับ